คุณผู้ชมไปดูกันหน่อย
สาวคนนี้เธอบอกว่ามันสะดุดตาจริง อะไร
ต้องขอถ่ายคลิปนี่อยู่นิ่งรอผู้ปกครองแบบนิ่งไม่ไหวจริงค่ะ
นี่ ต้องต้องดูตาของเขาให้ดีนะ
ดูตาของเด็กคนนี้ที่นั่งรอผู้ปกครองอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะ

ตาเขาจะหันมาแบบว่าไม่ไว้ใจ
เดี๋ยวก่อนเอาจริงนะนี่นี่ตุ๊กตาหรือเปล่า

แต่ดูเผินนะคุณถ้าไม่เข้าไปใกล้นึกว่าตุ๊กตาจริงนะ

ในเมื่อมีคนเอามาลงติ๊กต๊อกแบบนี้
แล้วบอกเอาไว้ว่าเมื่อฉันมาเจอน้องคนนี้
น้องเขารอผู้ปกครองแบบไม่ขยับตัวแถมไม่ส่งเสียงอีกต่างหาก
เราเลยอยากจะรู้จักน้องเขาให้มากขึ้นค่ะ
ตามไปเจอกับพี่เจ้าของกันหน่อยค่ะ

คุณพี่เจ้าของชื่อคุณอรพินแก่นทัพทิมอายุ สี่สิบแปด ปี
พี่เขาบอกว่าเนี่ยชื่อข้าวตู
ข้าวตูเป็นสุนัขพันธ์บางแก้วผสมนะคะ

จริงตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงข้าวตูนะ
จะให้คุณป้าเนี่ยเลี้ยงแทนนะคะ
แต่ป้าบอกไม่เอาเธอก็เลยตัดสินใจเลี้ยงไว้ค่ะ

จริงปกติถ้าเกิดเห็นคนแปลกหน้าก็จะเห่านะ

ส่วนวันนั้นเนี่ยพาลูกชาย

แต่ห้างไม่อนุญาตให้นำเข้าตูเข้าไปได้
ทำไงได้อะเลยบอกเข้าตูเข้าตู

ทำไมถึงนั่งรอได้แบบนั้น

เพราะโดยทั่วไปแล้วโดยปกติ
ทุกเดือนจะพาเข้าตูออกไปห้างเดือนละห้าครั้ง

เธอก็ซื้อของนานเขาตูก็จะนั่งรอท่านั้น

บางทีเคยรอถึงสองชั่วโมงนะคุณ

เขาก็จะชอบมาถ่ายรูปเอาคลิปไปลงโซเชียล

เธอบอกด้วยว่าเริ่มพาข้าวตูเนี่ย

ตั้งแต่อายุอะไรรู้ไหมหนึ่งขวบ

คุณนั่งแบบนี้มาสี่ห้าปีแล้วอะนะคะ

หลายคนชอบมาขอถ่ายรูปถ่ายคลิป
เจ้าของบอกข้าวตูเขาเป็นคนเรียบร้อย
เป็นคนเหรอไม่ใช่เป็นเด็กเรียบร้อย

ทุกวันนี้ข้าวตูมีแฟนคลับนะคะคุณบุ๊ค

อาหารขนมมาฝากตลอด
ชอบมากๆเลยขนมเบื้องไส้หวานนะ